อันนี้ไม่รู้ว่าปัสสาวะสีม่วงไหมและจะโดนข้อหาอะไรบ้าง
ผู้ชายคนนึงค่ะ ความรักมันยังเต็มอกอยู่ไง อ่า
ถึงจะเลิกกับเมียไปแล้ว แต่ยังรักอยู่ แล้วยังไง
ก็เลยอยากไปง้อแต่ง้อแล้วเขาไม่ขอคืนดีด้วยนะคะ
หยิบมีดทำครัวเลยเมียเป็นเจ้าของร้านอาหาร
หยิบมีดทำครัวจี้คอเมียเลยจะปาดคอเมีย
เมียสู้นะคะ ลองดูค่ะ แล้วยังไง

มีดในมือนะมีดทำครัวเล่มเบอร์เรอเลยนะคะ

นางสายใจเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองชะอำที่จังหวัดเพชรชบุรี

บุกเข้ามาจะทำร้ายร่างกายเอามีดทำครัวจะทำร้ายเธอค่ะ
เพราะไม่พอใจที่เธอไม่ยอมกลับไปคืนดีด้วย
เธอก็ฮึดสู้จนรอดออกมาได้แต่ก็เจ็บนะคะ
โดนมีดบาดที่คอด้านขวา
แต่เคราะห์ดีที่มันไม่ลึกมากค่ะ

เมาแอเลยนะคะก็พยายามจะหนี
แต่นางสายใจกับลูกสาวเนี่ยหอบหลักฐานไปแจ้งความที่สพชะอำ
เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ติดตาม

เดินออกจากห้องไปซื้อเบียร์จ้า
ที่เมาไม่รู้สั่งหรือยังแต่ว่าเตรียมถอนแล้วจ้า

คบหากันมาประมาณสิบเดือนอืมไม่ใช่สิบปีนะ
ตกใจจะนึกว่าสิบปีสิบเดือนเหรอ สิบเดือน
ไม่ถึงปีแล้วยังไงล่ะไม่ทนไม่ชอบเพราะว่าชัยทัศน์เมาเก่งเหลือเกิน
ชอบกินเหล้าหาเรื่องทะเลาะวิวาสกับเธอบ่อยเธอเลยบอกไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่ต้องอยู่ด้วยกันดีกว่า
ก็ดีฮะอย่าไปทนฮะ อืม นั่นไง เลิกเลย ชัยทัศน์ไม่ยอม แวะเวียนมาง้อมั่ง
บางวันก็แวะเวียนมาหาเรื่องมั่ง วันเกิดเหตุก็คือเช้าเมื่อวานนี้เธอกำลังจะเปิดร้านขายอาหาร
ชัยทัศน์ก็เข้ามาแบบโอ้โหกลิ่นละมุดนี่ลอยหึ่งออกมาเลยอะเมาแอมาเลยมาขอคืนดี
เธอบอกออกไปเลยนะออกไปเลยไม่เอา ชัยทัศน์ก็ไม่ยอมจนเริ่มมีปากเสียงกัน
ชัยทัศน์ก็ชักมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตออกมามาล็อกคอเธอแล้วก็เอามีดจี้คอบังคับบอกให้ไปหาไปเดี๋ยวนี้ไปด้วยกัน
ลูกสาวเธอเห็นเหตุการณ์ลูกสาวก็มาห้าม แล้วเธอเองก็พยายามจะต่อสู้ก็เลยรอดออกมาได้ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยพากันไปแจ้งความเพราะว่าเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณคอด้วยนะคะ

เธอบอกเธอกลัวเลยแหละเพราะว่าอีกฝ่ายขู่ว่าไงรู้ไหม

กูจะเอาให้ขึ้นหน้าหนึ่งเลยเนี่ย
แล้วขึ้นหน้าหนึ่งมันจะมีเหตุการณ์แบบไหนบ้างอะคะ
แม่
เธอบอกว่า ชัยทัศน์นี่ไม่กลัวตำรวจเลยนะ
ขนาดช่วงที่เธอกับลูกสาวไปแจ้งความอะ
ชัยทัศน์ยังวนกลับมาที่ร้านมาทำลายข้าวของที่ร้านจนเสียหายด้วย
ทั้งที่ตำรวจสั่งห้ามไม่ให้เข้ามาวุ่นวายกับเธอและครอบครัวแล้ว
มีดก็ยังอยู่ตรงไหนอันนี้หนูก็ยังไม่รู้ก็เลยไม่ให้ลูกเข้ามาก็เลยให้เขา ทีนี้เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาหนูก็แจ้งอีกตำรวจเขาก็เขาก็ขี่รถรถวนไปมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พมนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนางสายใจแล้ว
เพราะถือว่าเป็นปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ส่วนทางคดีค่ะนายชัยทัศน์ก็โดนข้อหาบุกรุก
โดยมีอาวุธและข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับความเสียหายต่อร่างกายและจิตใจ
ส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดเพชรชบุรีแล้วค่ะ